ถ้าชาตินี้อยาก จะรวยอยากจะหวังว่าจะมีเงินมีทองต้องทำด้วยสองมือของเราค่ะ สองมือ

อย่างเช่นคุณพี่ท่านนี้โอ้โหเขามีไอเดียจินตนาการในการนำลวดเนี่ยนะครับ
ดัดเป็นลวดลายต่างแล้วก็สร้างรายได้ให้กับตัวเอง

โอ้โห สุดยอดเดือนละเป็นหมื่น
ไปดูกันหน่อยที่บ้านเลขที่ สามหกสอง หมู่ที่ ห้า นะครับตำบลหนองหล่มอำเภอดอกคำใต้จังหวัดพะเยานะครับ
มาเจอกับหนุ่มท่านนี้เป็นนุ่มนักประดิษฐ์ลวดลายจินตนาการสูงปริ๊ดเลยทีเดียวนะครับ
คุณฉลาดบุญชิตชื่อเป็นไง

เออคุณฉลาดบุญชิตนะครับอายุสามสิบหกปีประกอบอาชีพดัดลวดขายซึ่งเขาทำ
ดาแต่คุณลองดูผลงานของเขามันธรรมดาซะที่ไหนแล้ว ดีเทลรายละเอียดในการที่จะแปลงเจ้าลวดเนี่ยนะครับ
ดัดให้เป็นลวดลายต่างเนี่ยมันไม่ธรรมดาจริงนะ
แต่ละลวดลายเนี่ยพี่เขาเล่าให้ฟังว่าเมื่อก่อนตนเองเคยทำงานเป็นลูกจ้างบริษัทมาระยะหนึ่ง
แต่ต่อมาเมื่อสิบปีที่ผ่านมาได้ลองหันมาทำงานศิลปะด้วยมือด้วยการดัดลวดแบบนี้
เริ่มต้นในการนำเศษลวดนะครับมาทำการประดิษฐ์ ให้เป็นรูปชื่อคนบ้าง
เป็นรูปหัวใจบ้างเพื่อให้มันเข้ากับเทศกาล
แล้วก็เคยทำเป็นรูปหัวใจให้กับแฟน ให้กับคนที่รัก
แฟนเห็นก็ชื่นชอบหลงรักตกลงเป็นแฟนกันตั้งแต่นั้นมา
ทีนี้เขาก็เลยตัดสินใจในเมื่อเราทำให้แฟนเราชื่นชอบได้
เชื่อว่าคนอื่นเขาก็ชื่นชอบเหมือนกันก็เลยดัดแบบนี้
แล้วเอาไปวางขายดูเริ่มต้นที่ราคาชิ้นละสิบบาทในตอนนั้น
ชื่อดังแล้วก็ใครเห็นแล้วก็อยากจะได้
เตอร์บ้างเป็นรถมอเตอร์ไซค์ห่างมอเตอร์ไซค์ห่างแปดตัวเป็นเป็นแบบช็อปเปอร์

รถมอเตอร์ไซค์แบบบิ๊กไบท์ นี่แหละครับจนปัจจุบันเนี่ยนะครับเขาบอกว่าสามารถสร้างมูลค่าได้สูงถึง เจ็ดหมื่น บาทต่อชิ้น
จากที่ผมเล่าแต่ก่อนเขาขายชิ้นละสิบบาท เดี๋ยวนี้บางชิ้นเจ็ดหมื่น เดี๋ยวนี้อะ
เพราะว่ามันเป็นงานฝีมือไงคุณแล้วถ้ามันต้องใช้เวลาในการทำนานรายละเอียดเยอะ
ชิ้นค่อนข้างใหญ่ราคาก็จะสูงตามไปด้วย
ลองโทรไปสอบถามที่หมายเลขนี้คือ ศูนย์ แปด สี่ หก สอง ห้า สี่ สอง แปด สอง
หรือถ้าอยากจะเรียนรู้วิธีการดัดลวดแบบพี่ฉลาด

ขับรถบิ๊กไบท์เนี่ยคุณพี่เขาบอกว่าไม่ได้มีเฉพาะคนไทยที่มาซื้อ

หรือสนใจอยากจะได้ความรู้เรื่องของการประดิษฐ์อะไรแบบนี้
ก็ติดต่อคุณพี่เขาไปสอบถามกันได้นะคะ